จะบอกให้ฟังว่าการทำกับข้าวเนี่ยครับถือว่าเมนูเด็ดนะ
แต่ละคนก็มีโชว์วูบวาบวูบวาบ
การชิมการปรุงนี่นะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับ
ที่จะพาไปจุดนี้นะครับคุณผู้ชม

ข่าวเช้าไทยรัฐเล่าชัดดูสบาย
สีสันข่าวเช้ากับทิศเป้มาแล้วครับ
กับข้าวมาแล้วครับกับข้าวนะครับ
สีสันแบบนี้นะครับ คนทำกับข้าวเป็นยังไงไปเชิญครับ

ด็กๆวันนี้แม่จะทำกับข้าวให้กินนะลูกนะ

เอ๊ะยังไม่กลมกล่อมเติมเกลืออีกนิด
ยังไม่ได้เติมอีกหน่อย

No!
เอ๊ะยังไม่อร่อยอีกยังไงนะ อ๋อ
ทิศเป้ว่าในกระทะนั่นจะเค็มหัวร้าวหัวรานแล้วนะครับคุณแม่
พอเล่นชิมมือขวาเติมมือซ้ายแบบนี้
แล้วยังไงล่ะครับคุณแม่
ดูนี่ก็ลีลาพอๆกันครับ
ลูกค้าสาวซื้อไอติม
พ่อค้าก็เลยโยกโยหลอกล่ออยู่นั่นแหละครับ

ขวาเอื้อมขวาส่องซ้ายเมื่อไรจะได้กิน
จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม ได้เลยได้เลย
พอส่งเงินให้พ่อค้าเจอลูกค้าสาวหยอกเล่นบ้างครับ
แบบนี้ก็สินเสมอกันเลยครับสมกันทั้งคู่
เหมาะแล้วล่ะครับท่านครับ
ช่วงนี้ฝนตกถนนลื่น ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ทิศเป้เป็นห่วงนะครับแต่ถ้าเจอถนนแบบนี้
เหมือนกับขับบนน้ำตกกันเลยทีเดียวครับ
เอ๊ะเอ๊ะหรือจะเรียกว่าไหลไปตามน้ำดี
ทั้งขับขึ้นและไหลลงทีเดียว
ส่วนนี้ครับทิศเป้นับถือน้ำใจของคนขับจ
ริงที่แกขับรถบรรทุกข้ามสะพานเคเบิล

ใจพี่นิ่งมากไม่หวั่นไหวว่าสะพานจะโยกคลอนสักแค่ไหน
ทิศเป้ดูไปลุ้นไปกลั้นหายใจแทบจะหมดลมทีเดียว
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็เป็นเรื่องสิครับ